ก่อนที่จะกลับไปดูบรรยากาศสดกันนะคะ
เราจะไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามาจนถึงสถานการณ์ล่าสุด
ก็คือตามภาพมุมจอที่เห็นอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพบรรยากาศสดต่อเนื่องตลอดทั้งรายการเลย
มาย้อนกันหน่อยค่ะบรรยากาศที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
ก็คือตั้งแต่ช่วงสายนี่คือภาพตอนเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันนี้ค่ะ
ตำรวจได้นำรถยนต์ติดเครื่องขยายเสียงเข้าประชิดกับกลุ่มผู้ชุมนุม
เพื่อประกาศให้คืนพื้นผิวการจราจรและยุติการชุมนุมนะคะ
แต่ยังไม่ทันได้ประกาศค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมก็ตะโกนโหร้องตะโกนไล่นะคะ
เพราะเมื่อวานนี้ตำรวจได้มีการควบคุมตัวแก่นนำของกลุ่มผู้ชุมนุม ยี่สิบเอ็ด คน
รวมถึงไผ่ดาวดินที่เป็นแกนนำนะคะคือกลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจ
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุหรือไม่
มีตำรวจควบคุมฝูงชนล้อมรถนะคะกำลังตำรวจน้อยค่ะ
ทำให้กำลังของตำรวจเนี่ยอยู่ในวงล้อมของกลุ่มผู้ชุมนุมสุดท้ายก็ต้องล่าถอยไปนะคะ
พลตำรวจเอกพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เดินทางไปพร้อมกับตำรวจติดตามอีกสองคนไปเจรจาค่ะ
เจรจาให้กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ในความสงบและอย่ากีดขวางทางจราจร
ผู้ชุมนุมก็เดินข้ามถนนไปเจรจาด้วยนะคะ ทำให้มีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย
คือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ได้มีการโหไล่ นี่ค่ะมีการขว้างแก้วน้ำ ใส่พลตำรวจเอกภัคพงศ์ด้วยนะคะ
นี่นะคะอย่างที่เห็น สิบเอ็ดนาฬิกากลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปส.
เขาก็เป็นกลุ่มที่ใส่เสื้อสีเหลืองอะนะคะเคลื่อนขบวนมาจากสนามหลวงมาที่สี่แยกคอกวัว
ที่ยืนดูแลความสงบเรียบร้อยอยู่ที่บริเวณด้านหลังแผงเหล็ก
ก็มีตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมมาคุยเพื่อไม่ให้เกิดการปะทะกัน
สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปนะคะจุดตรงนี้ช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
จากนั้นมีการปะทะกันระหว่างกลุ่มประชาชนที่สวมเสื้อสีเหลือง
กับกลุ่มคณะราษฎรหกสามกลุ่มประชาชนที่ใส่เสื้อเหลือง
มากันเป็นกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์มาแบบนี้ค่ะ
ผ่านจุดที่กลุ่มคณะรัศดรหกสามชุมนุมอยู่
แล้วก็มีการบีบแตร่ใส่ กลุ่มคณะราษฎรหกสามก็โห่ไล่
นี่นะคะกลุ่มเสื้อสีเหลืองเขาขับรถจักรยานยนต์ผ่านไป
ช่วงบ่ายโมงนะคะปะทะกันค่ะสองกลุ่มนะคะ
กลุ่มเสื้อสีเหลืองกับกลุ่มของคณะรัศดรหกสามนะคะ
ตำรวจเริ่มกันพื้นที่เพื่อจัดระเบียบเตรียมรับเสด็จนะคะ
ทำให้มันมีความเปราะบางเกิดขึ้นระหว่างสองกลุ่มนี้
เครื่องขวดน้ำ เครื่องร่มใส่กันจนกลายเป็นเหตุวุ่นวายอย่างที่เห็นในภาพ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมากันนะคะกั้นสองฝ่ายให้แยกออกจากกัน
ก็เลยมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่อะค่ะ กั้นเอาไว้เป็นแนวกำแพงนะคะ
แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บเล็กน้อย
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่เขากั้นเอาไว้เป็นแบบนี้เป็นแผงนะคะ
บ่ายสองโมงกลุ่มคณะรัศดรหกสามก็รื้อต้นไม้ที่เกาะกลาง
นุสวรีประชาธิปไตยออกไปทั้งหมด
ตำรวจก็ยืนประจำการอยู่โดยรอบไม่ได้มีการปะทะกันนะคะ
หลังจากเคลื่อนขบวนเจ้าหน้าที่ของกรทมก็ไปจัดระเบียบพื้นที่
นำต้นไม้ไปวางไว้ที่เดิม ตำรวจก็ยังคุมกำลังเข้ม
รอบอนุสวรีประชาธิปไตยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพเมื่อกลางวันนะฮะ ค่ะ
ตอนนี้ทางผู้ชุมนุมไปปักหลักอยู่ที่พื้นที่โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลแล้วนะครับ
แต่ถ้าไปดูช่วงกลางวันที่ผ่านมาบริเวณแยกพาณิชยการนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมคณะรัศดรหกสามได้เคลื่อนไปประชิดตรงนั้นนะครับ
โดยไม่ได้มีแกนนำนะฮะซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินเท้ามาจาก
อนุโสรีประชาธิปไตยตรงนี้นะครับ ได้เดินแยกมาตามซอยต่าง
แล้วไปรวมตัวกันที่บริเวณนี้ ตำรวจควบคุมฝูงชนก็ยืนประจำการอยู่นะครับ
ก็ถูกกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย ล้อมไปอีกชั้นหนึ่ง สุดท้ายไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ก็มีการเจรจากันแล้วก็ เดินผ่านแนวกั้นต่างๆของเจ้าหน้าที่เข้ามาได้
นี่เป็นภาพในช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับที่แยกพาณิชยการนะครับ
ในช่วงเวลาเดียวกันที่ทำเนียบรัฐบาล ฝั่งสะพานชมัยมรุเชษฐ์ มีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังอยู่ด้านในนะครับ
แล้วก็มีการวางแนวรั้วเหล็กกั้นตามปกตินะฮะมีการนำรถตู้กว่าสิบคันมากั้นเอาไว้ด้วย
ตรงจุดนี้นะครับ สะพานชมัยมรุเชษ รถของแกนนำผู้ชุมนุมเนี่ยกำลังเคลื่อนขบวนมา
แต่ว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนมาถึงก่อนแล้วนะครับ จากนั้นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ก็มีการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้นระหว่าง ประชาชนในกลุ่มคณะรัษฎรหกสาม
กับกลุ่มสปปส ที่สวมเสื้อสีเหลืองมา ซึ่งตรงจุดเนี้ย เขาสามารถเดินเท้าแล้วมาเจอกันได้

ก็กระจายกันอยู่โดยรอบถนนพระรามห้าแล้วก็แยกพนิชยาการนะครับ
แกนนำยังมาไม่ถึงนะครับเพราะว่าเขาจะอยู่ในรถที่เป็นเคลื่อนขบวนใหญ่ของเขามานะครับ
มีการเผชิญหน้ากันตำรวจก็เลยต้องแบ่งกำลังออกจากแนวกั้น
แล้วมาตรึงกำลังที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษ เพื่อแยกผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายออกจากกัน นี่ ค่ะ
จุดนี้เขามาเจอกันนะครับตำรวจก็เลยต้องมากั้นกลางให้นะฮะ
คุณผู้ชมคะการเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรหกสามในวันนี้เนี่ย
มีจุดสำคัญก็คือกำลังจะเคลื่อนขบวนเพื่อจะไปทำเนียบรัฐบาล
เขานัดรวมตัวกันเพื่อเคลื่อนขบวนเนี่ยบ่ายสองโมงแต่เขาเจอกันตั้งแต่เช้าอะนะคะ
แต่เริ่มเคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาลเนี่ยประมาณบ่ายสองโมงบ่ายสองโมงครึ่ง
นี่ค่ะช่วงจังหวะเวลาประมาณบ่ายสองโมงที่ผ่านมา
แกนนำกลุ่มคณะราษฎรหกสามนำโดยนายอานนท์นำพาก็ประกาศตั้งขบวนนะคะ
ตั้งขบวนตอนบ่ายสองโมงจุดหมายปลายทางก็คือมุ่งหน้าไปทำเนียบรัฐบาล
บ่ายสองโมงครึ่งนะคะก็มีการปราศัยประกาศนำมวลชน
เริ่มมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาล เดินทางออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
เดินไปตามถนนราชดำเนินนอก ตลอดสองข้างทางมีตำรวจควบคุมฝูงชน
เรียงแถวตลอดแนวนะคะ มีตำรวจที่อยู่ในชุดจิตอาสา
มีประชาชนที่ใส่เสื้อสีเหลืองจับจองพื้นที่เฝ้ารอรับเสด็จ
ก็คือจะเห็นภาพแบบนี้ยาวไปจนถึงถนนราชดำเนินกลาง
ผ่านลานพระพลามหาเจษฎาบดินนะคะ พอไปถึงแยกสะพานมัฆวานรังสรรค์
จุดนี้มีการตั้งจุดสกัด เพื่อไม่ให้มวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ผ่านไปที่ถนนราชดำเนินในครับมีการตั้งแนวรั้วรวดหนาม
มีการนำรถเป็นรถเหมือนรถเมย์ของขอสมกค่ะหลายสิบคันเลย
กั้นเอาไว้ มีตำรวจควบคุมฝูงชนหลายร้อยนาย
ตรึงกำลังอยู่ด้วยนะคะ นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วเป็นตัวแทน
เจรจากับเจ้าหน้าที่ค่ะเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ให้ใช้เส้นทาง
ถนนราชดำเนิน ให้ไปใช้ถนนนครสวรรค์แทนเพื่อมุ่งหน้า
ธรรมเนียบรัฐบาลครับผู้ชุมนุมนะคะก็มีกาดเขาก็คล้องแขน
เป็นแนวหน้ากระดานเดินนำผู้ชุมนุมข้ามสะพานผ่านฟ้า
่งหน้าไปตามถนนนครสวรรค์ตลอดเส้นทางก็มีการนำรั้วเหล็
กั้นไว้สองข้างทางไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าไปตามซอยเล็กซอยน้อยต่าง
มีการหยุดตรงถนนจักรพรรดิพงศ์นะคะ หารือเรื่องของการใช้เส้นทาง
ว่าจะเคลื่อนไปทางไหนนะคะ ถึงแยกเทวกรรมเนี่ยก็มีการหยุดเจรจากับตำรวจ
ตำรวจบอกว่าขอให้หยุดตรงนี้ก่อนเพราะว่าจะมีขบวนเสด็จผ่านค่ะ
บ่ายสามโมงครึ่งค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมยกรั้วเหล็กฝ่าแนวกั้นบนสะพานอรไทย
ซึ่งด้านข้างเป็นทางเข้าธรรมเนียบรัฐบาลตรงถนนลูกหลวงนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าไปได้
จุดนี้แบรีเออร์สูงสองเมตรค่ะคุณผู้ชมมีรั้วรวดหนามด้วยครับ
เป็นสิ่งกีดขวางเอาไว้นะคะ ก็มีการตรึงกำลังของตำรวจควบคุมฝูงชน
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เดินเรียงหน้ากระดานมุ่งตรงไปทางแยกสนามม้านางเลิ้ง
มีรั้วเหล็กมีรถบัสของตำรวจตระเวนชายแดนจอดอยู่หลายคัน
ด้านหลังรถก็มีตำรวจอีกหลายร้อยนายยืนคล้องแขนกันเป็นแนวกั้น

ก็คือเลี้ยวซ้ายจะมุ่งหน้าสู่สะพานชมัยมรุเชษประตูหลักที่จะเข้าธรรมเนียบรัฐบาล
เราค่อยไล่เรียงภาพความเคลื่อนไหวกันนะคะ
ตลอดเวลาที่เคลื่อนขบวนก็มีการเจรจานะคะ
แก่นำจะคอยประกาศว่าไม่ให้เกิดการปะทะไม่ให้ใช้ความรุนแรง
แล้วก็ย้ำว่าต้องไปให้ถึง

แล้วก็จะปักหลักค้างคืนจะไม่หยุดจนกว่าจะชนะ
เพราะสิ่งที่ประชาชนกำลังทำก็เพื่อให้เกิดประชาธิปไตย

ก็มีการพยายามดันรถของเจ้าหน้าที่
กาดก็มาคอยดูเนี่ยนะคะ
มีการคล้องแขนเดินเรียงกันเป็นหน้ากระดาน

ก็จังหวะเจรจามีผู้หญิงสูงอายุเป็นลมด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำตัวออกมา

แกนนำประกาศว่าตำรวจยอมแล้วนะคะ
ยอมถอยร่นให้กลุ่มผู้ชุมนุมลุกไปได้

ทำให้ผู้ชุมนุมเขาก็โหร้องด้วยความดีใจ
แล้วก็นำกุหลาบให้กับตำรวจค่ะ
เป็นการดันแนวรั้วของกลุ่มผู้ชุมนุม
ตำรวจพยายามที่จะบล็อกไว้นะคะ
เป็นแถวของตำรวจตะเวนชายแดน
มีการปะทะกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะระหว่างตำรวจแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
ตำรวจยอมที่จะเปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาแล้วนะคะไม่มีการปิดกั้นแล้วค่ะ
ที่จะให้เข้าพื้นที่แล้วนะคะไม่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะกัน
ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาในถนนพิศนุโลกมุ่งหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
แต่ก็มีการปลาสิ่งของอยู่นะคะ มีการดันวิ่งมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้มีการส่งสัญญา ให้ มวลชนให้กำลังตำรวจฉีกออกทางด้านซ้ายนะคะ
แจ้งให้หลบซ้ายค่ะ มาเลยมาเลย
ถือเป็นการปฏิบัติภารกิจที่ เรียกว่า เต็มที่ทั้งทางกลุ่มผู้ชุมนุม

รบกวนด้วยนะครับพี่น้องฟังผมนิดนึงนะครับ
ตอนนี้เราถือว่าเรามาถึงจุดที่เรียกว่าธรรมเนียบรัฐบาลแล้ว
บริเวณประตูที่พี่น้องเห็นนั้นคือประ

ออกมาจากแนวตำรวจกาดกาดมีวอรันเทียที่ได้ยินเสียงผมนะตอนนี้ถ้าใครว่างจากแนวให้ไปชวนพี่น้องเรากลับมานะครับ นี่ค่ะคือจังหวะที่ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพตรงนี้ค่ะ
คือเมื่อช่วงเย็นประมาณสี่โมงกว่าเกือบห้าโมง
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่
ช่วงเวลาตรงนี้พอดีที่มีการดันรั้วกันแบบนี้นะคะ
ตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็พยายามดัน
กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ให้ผ่านจุดนี้
แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ยอมยอมถอย
แล้วก็ปล่อยให้กลุ่มผู้ชุมนุมผ่านตรงนี้ไปได้
จุดตรงนี้สำคัญพอผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย
กลุ่มมวลชนผู้ชุมนุมเขาก็ค่อยเคลื่อนขบวน
ก็จนไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลเพราะจุดนี้ก็ใกล้แล้ว
อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงธรรมเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ
ใช่ครับเนี่ยค่ะก็ถอยร่นเจ้าหน้าที่ถอยมา

แล้วล่าสุดก็ไปปักหลักอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เหมือนกับจอภาพที่เราให้ท่านได้ดูจอเล็กอยู่ตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวเอาขึ้นใหญ่ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับ
พื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาลตรงนี้นะครับ
ผู้ชุมนุมเตรียมตั้งเวทีปราศัยและจะปักหลักค้างคืนที่นี่
ตราบใดที่ข้อเรียกร้องต่างของเขาที่ยื่นเอาไว้
ยังไม่ได้รับการตอบสนองจากทางรัฐบาลนะฮะ
มีรายงานว่าในธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
ยังมีราชการบางส่วนที่ออกมาไม่ได้
คือวันนี้วันวันทำงานปกติ วันนี้วันพุธนะฮะ
ธรรมเนียบก็ไม่ได้ประกาศว่าให้ข้าราชการหยุดงานอะไรนะครับก็เลยมีบางส่วนที่ยังออกมาไม่ได้

ซึ่งปกติจะคอยพูดคุยเจรจาหรือว่าดำเนินการเรื่องผู้ชุมนุมต่างด้วย
ก็ติดอยู่ข้างในแต่ยังเป็นรายงานนะฮะ
ยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าคุณสุพรอัตถาวงศ
ว่าแรมโบอีสานตามฉายาที่เขาเรียกขานกันเนี่ย

ค่ะเดี๋ยวเราตรวจสอบให้นะคะเพราะว่าข้อมูลเบื้องต้นก็คือ
ทางธรรมเนียบรัฐบาลก็ประกาศให้เจ้าหน้าที่ข้าราชการออกจากธรรมเนียบรัฐบาล
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วนะคะเหมือนกับว่าสักบ่ายสามบ่ายสอง
ไม่มีใครอยู่แล้ว แต่ว่าล่าสุดณตอนนี้ด้านในของทำเนียบรัฐบาล ครับ
คือหลังรั้วไปตามภาพนี้นะคะนี่คือภาพสด ครับ